เอามาดูอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับมันก็ทำให้เห็นเหตุแห่งการกระทำค่ะ
ที่มันจะตามมาซึ่งผลในอนาคตเป็นบาปเป็นกรรมกันได้ง่ายนะครับ
มีหญิงสาวคนหนึ่งเธอเคยถูกรุมทำร้ายเอาไว้ ในคลิปคลิปนี้
ค่ะ นะฮะอ่าเดี๋ยวท่านไปดูนะครับ
เหตุการณ์นี้ที่มีการมาเผยแพร่มาแชร์กันในตอนนี้เพราะญาติของหญิงสาวที่ถูกทำร้ายในคลิปบอกว่า
เธอเสียชีวิตแล้ว ไปดูก่อนนะครับเดี๋ยวเล่าให้ฟังครับ
ไปดิ สงสารเขา หยุด หยุด
มึงถอยกลับมามึงจะ

มีผู้ใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่งนะครับ
ได้โพสต์คลิปนี้บอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่หลานสาวถูกผู้หญิงคนหนึ่งทำร้าย
หลายอย่างนะฮะกระชากจิกผมตบเตะกระทืบจับศีรษะฟาดกับพื้นอย่างแรง
ไร้ทางต่อสู้ป้องกันท่ามกลางเสียงเชียร์ของคนอื่น
บางส่วนก็ห้ามปรามบางส่วนก็เชียร์แต่ว่าหญิงสาวร่างใหญ่ที่ใส่เสื้อยืดสีขาวเนี่ย
ทำไม่หยุดเลยกระหน่ำทำร้ายไม่หยุดคนที่โพสต์คลิปบอกว่า
เขาเป็นอาของหญิงที่ถูกทำร้ายโพสต์คลิปพร้อมกับระบุข้อความว่า
คุณการดารู้ไหมคนที่คุณตีเขาตายแล้ว
เพราะว่าแท้งแล้วก็ช้ำในจนตาย ประกอบกับป่วยเป็นมะเร็ง
แล้วไม่เคยบอกใครแม้กระทั่งญาติ มารู้กันอีกที ก็ตอนเผาศพ นี่ฮะ ค่ะ
โอ้โห แต่คลิปนี้ก็เหตุการณ์ที่ถูกทำร้ายตั้งแต่ปีที่แล้ว
ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดแต่ว่าหญิงสาวที่ถูกทำร้าย
เสียชีวิตยี่สิบสองเมษายนปีนี้แต่สิ่งที่เธอถูกทำร้าย
มันเป็นผลต่อเนื่องมาไงจนทำให้เธอเสียชีวิต
คือทีมข่าวไทยรัฐทีวีเห็นคลิปนี้เห็นการโพสต์
ก็เลยตรวจสอบไปเนี่ยพบว่าเหตุการณ์ในคลิปนะครับ
ผู้ที่ถูกทำร้ายนะครับคือนางสาววรรณภาแพงบุตรดีอายุยี่สิบปี
ซึ่งตอนที่เกิดเหตุเมื่อสิบสี่มิถุนายนปีหกหนึ่งเนี่ย
ไปแจ้งความเอาไว้ที่สพปากน้ำปรานจังหวัดประจวบคิริขัน
ตำรวจก็เรียกมาสอบสวนทั้งสองฝ่ายแล้วก็มีการรับสารภาพว่ามีการทำร้ายกันจริงนะครับ
เปรียบเทียบปรับฝ่ายที่ทำร้ายนางสาววรรณภาไป แล้วก็ ไม่ติดใจเอาความกัน
แต่เวลาผ่านมาเนี่ยหนึ่งปีเนี่ยปรากฏว่านางสาววรรณภาที่ถูกทำร้ายเธอเสียชีวิต
ของนางสาววรรณภาบอกว่าหลานสาวเสียชีวิตเมื่อยี่สิบสองเมษายน
เพราะ พอถูกทำร้ายในครั้งนั้นตามที่อยู่ในคลิปเธอก็แท้งลูก
ตั้งท้องอยู่ แล้วหลังจากนั้น เธอก็มีอาการต่อเนื่องจากการแท้งลูกอะ
มันมีร่างกายช้ำในอวัยวะเน่าจนลุกลามไปเป็นมะเร็งจนเสียชีวิตนะครับ
ค่ะเหมือนกับแท้งลูกแล้วก็ไม่ได้รักษา อวัยวะภายในก็เลยเน่า
เพราะไม่อยากบอกใครด้วย ใช่แล้วก็เลยไปหาหมอพอหมอทำการรักษาหมอก็เลยรู้ว่าเธอเป็นมะเร็ง
เนี่ย ญาติญาติก็เลยบอกว่ามันต้องมีจุดเริ่มต้นมาจากอันนี้แน่ๆนะครับ
ซึ่งตำรวจสพปากน้ำปรานที่รับแจ้งคดีเอาไว้ตั้งแต่ตอนทำร้ายกันตอนนั้นนะครับบอกว่า
เดี๋ยวต้องไปสอบสวนขยายผลรวบรวมพยานหลักฐานรวมถึงตรวจสอบผลชนะสูตรศพของนางสาววรรณภาผู้ตายอย่างละเอียดก่อน
ว่าตกลงแล้วเสียชีวิตเพราะเหตุนี้หรือไม่นะครับถ้าเป็นเพราะผลจากเหตุการณ์ในคลิปนี้เมื่อสิบสี่มิถุนายนสองห้า
คนที่ทำร้ายเขาก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายด้วยนะครับส่วนทางด้านหลานสาวน้องสาวของผู้เสียชีวิตนะครับชื่อนางสาววิพาดาแพงบุตรดีเปิดเผยถึงเรื่องราววันเกิดเหตุนะครับบอกว่าวันนั้นเนี่ยพี่สาวไปกินหมูกระทะก็ไปกันเนี่ยกับเพื่อนสี่คนที่ชายทะเลปากน้ำพรานแล้วหลังจากนั้นเนี่ยไปเจอคู่กรณีที่เขาขี่จักรยาน
มาพร้อมกับเพื่อนอีกหลายคัน แล้วก็เข้ามารุมทำร้ายเลยจอดรถเข้ามารุมทำร้ายเลยตอนนั้นพี่สาวบอกว่า เพราะ คู่กรณีเนี่ยไม่พอใจที่ไม่ให้ยืมเงิน พอทำร้ายกันก็มีการแจ้งความกันเปรียบเทียบปรับกันนะครับ แล้วเหตุการณ์ต่อมาก็คือ พี่เนี่ยป่วยนะคค่ะ รอบครัวพาไปรักษาถึงทราบว่าเป็นมะเร็งปากมดลูกระยะสามนะครับรักษาตามอาการได้เท่านั้นแล้วก็เสียชีวิตนะครับซึ่งมัน

ที่รับรู้กันมาคืออยากให้มันจบค่ะมันจะได้ไม่ต้องมามีปัญหาหรือมันจะต้องมารื้อฟื้นให้ให้ทุกคนเอามาให้มัน สะเทือนใจหรือว่าอะไรที่มันไม่ดีอะค่ะขอให้มันยุติไปนะคะคือวันนี้เราก็ทำบุญให้เขาแล้วก็อยากจะให้เขาไป ดีๆ คนที่ถูกทำร้ายในคลิปก็ฌาปนกิจศพไปแล้วเมื่อวานนี้นะครับยี่สิบห้าเมษายน นะฮะแต่ว่าทางคดีตำรวจเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาต้องไป ค่ะ